สัปดาห์นี้ต้องจับตาเรื่องของสภาพอากาศนะคะ
บางพื้นที่อากาศก็เริ่มเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าบางพื้นที่ตอนนี้ต้องระวังเรื่องของฝน
ด้วยจะมีพื้นที่ไหนบ้างที่จะมีฝนตกนะคะ

จับตาเตือนภัยยังคงเกาะติดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
อย่างที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับว่า
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้มีทั้งเรื่องของสถานการณ์ฝน
รวมไปถึงเรื่องของสถานการณ์ความหนาวเย็นที่จะมาเยือนเมืองไทยของเรา
จับตามองเลยทีเดียวทั้งสองสถานการณ์นี้
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างเกิดจากปัจจัยสาเหตุอะไร
เรามาเริ่มต้นจากภาพแรกภาพนี้นะครับ
เป็นภาพถ่ายดาวเทียมแสดงการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆ

มีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆขนาดใหญ่นะครับ
เป็นทั้งกลุ่มเมฆฝนแล้วก็กลุ่มเมฆธรรมดา

ในบริเวณพื้นที่เวียดนามตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณประเทศกัมพูชานะครับ

เกิดจากการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ

สามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่

ลักษณะการเคลื่อนตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
ดังกล่าวจะสังเกตว่าตรงนี้เองนะครับ

ซึ่งเป็นลักษณะการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ

ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน

สามารถที่จะทำให้เกิดกลุ่มฝนขนาดใหญ่

โดยกราฟิกนี้เป็นกราฟิกที่จะแสดงพื้นที่
ที่จะได้รับอิทธิพลจากกลุ่มฝนดังกล่าวนะครับ

บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
ตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง

และถ้าหากเราดูจากการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมที่จะ

คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมเยอะ
เป็นพิเศษปกกลุ่มเป็นทางยาวเลยนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนี้ต้องติดตาม

การใช้ชีวิตโดยเฉพาะการทำกิจกรรม
กลางแจ้งด้วย นี่คือสถานการณ์ความหนาวเย็นที่จะมาพร้อมกับกลุ่มฝนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
อกจากความหนาวเย็นที่มาจากกลุ่มฝนแล้วอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่จะมาเยือนเมืองไทยของเรา
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คือเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับมีการแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องครับ
วันนี้อยู่บริเวณทางตอนกลางของประเทศจีนแล้ว และก็วันพรุ่งนี้ครับคาดการณ์ว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
การแบบนี้นะครับว่าจะแผ่แบบนี้ไปจนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับ
ดังนั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับอุณหภูมิบริเวณทางตอนบนก็จะเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
นี่คือภาพรวมครับการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้น และแน่นอนครับในระยะนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งช่วงเวลาที่น่าจับตามองเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นะครับ
โดยเฉพาะในเดือนนี้มีหนึ่งปรากฏการณ์ก็คือฝนดาวตกที่มีชื่อว่าเจมินิดนะครับ
ฝนดาวตกกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเป็นฝนดาวตกที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนของวันที่ สิบสี่ ต่อเนื่องไปจนถึงรุ่งเช้าของวันที่ สิบห้า นะครับ
โดยมีการคาดการณ์ว่าอัตราการตกสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดวงต่อชั่วโมง
แต่ว่าในค่ำคืนที่จะปรากฏเนี่ยนะครับแสงจันทร์นั้นค่อนข้างสว่างนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงจึงสามารถที่จะมองเห็นฝนตกได้ค่อนข้างน้อยนะครับ
ยังไงใครที่อยากที่จะชมสามารถให้จะชมได้ชัดเจนนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณที่อยู่ที่สูงนะครับ
และนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ